เรื่องของน้องเมย์วัยห้าขวบหนูน้อยในชุดโกโกวา
ที่น้องหนีออกจากบ้านแล้วก็ไปนั่งร้องไห้อยู่อะค่ะ
จนมีคนไปเห็นแล้วก็แจ้งกู้ภัยแจ้งตำรวจให้มาช่วย

แล้วน้องบอกถูกแม่ตี แล้วน้องก็หิวอืม
เขาก็ต้องช่วยให้ดื่มนมให้อะไรแล้วก็พากลับบ้าน
แล้วที่ตัวน้องมีบาดแผลเต็มตัวเลยค่ะ
ก็คือถูกแม่ทำร้ายจริง
ตำรวจเขาก็ช่วยนะคะก็คือพื้นที่ของตำรวจสนวังทองหลาง

คือคืนที่เจอน้องเนี่ยน้องบอกทางกลับบ้านไม่ถูก
น้องยังงงอยู่จนพอน้องบอกถูกแล้วเนี่ย
น้องเขาก็อะให้ตำรวจพากลับไปส่งที่บ้าน
ทีนี้พอไปส่งที่บ้านปุ๊บทีมข่าวของเราก็ตามไป
เมื่อวานคุณผู้ชมจำได้นะคะไปเจอคุณแม่ ครับ
คุณแม่ก็บอกว่าทำร้ายจริง
คืนที่น้องหนีออกจากบ้านไปเนี่ยแม่เมา
เมาไม่รู้เรื่องออกตามหานะแต่หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
จนตำรวจเอาลูกมาคืนตอนเช้า
แล้วตอนนี้เมื่อวานที่เราไปคุยก็ยังเหมือนเมาอยู่
ยังพูดจาไม่รู้เรื่องเกิดคำถามว่า
ทำกับเด็กขนาดเนี้ย ใช่ลูกแท้หรือเปล่า
ใช่ลูกแท้ของคุณไหมทั้งทำร้ายทั้งเมาไม่สนใจไม่เลี้ยงไม่ดูเนี่ย
คุณจ๋าแจ่มสีก็ลงพื้นที่ไปอีกรอบนึงนะคะ
ก็ไปกับทางสสเขตบางกะปิคุณธิติพัฒน์โชติเดชาชัยนันท์
ก็ไปดูความเป็นอยู่ของน้องเมย์ก็เล่นน้ำอยู่หน้าบ้านค่ะ
พอไปดูตามตัวมีแผล ยังมีแผลให้เห็นอยู่เลย
แต่น้องก็ไม่ได้มีอาการหวัดกลัวอะไรนะคะ
สักพักหนึ่ง นางอึ่งผู้เป็นแม่ก็ออกมาจากบ้าน
เมาอีกแล้ว พี่อุ๋ยคืนที่น้องหนีออกจากบ้านก็เมา
เมื่อวานก็เมา วันนี้ทีมข่าวของเราไปอีกก็เมา
เมื่อวานยังรับปากกับเราอยู่เลยว่าเดี๋ยวจะดูแลลูกดี
วันนี้ยังเมาอยู่เลย ยังพูดจาไม่รู้เรื่องวกไปวนมาอยู่เลย เอออุ้ย
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ทีมข่าวของเราฟังอีกรอบนึง
รับว่าดูแลน้องเมย์ไม่ดี
ทีมข่าวของเราก็เลยถามไอ้ประเด็นนี้แหละว่า
นี่ลูกแท้ไหมเนี่ยทำไมถึงไม่สนใจดูแลทำร้าย

สรุปแล้วไม่ใช่แม่ค่ะ
ไม่ใช่แม่ของน้องเมย์ แต่เป็นคุณยาย
น้องเมย์คือลูกของลูกสาว
ก็เลยบอกว่าเนี่ยเป็นยายไม่ใช่เป็นแม่
เป็นยายก็ต้องรักหลานนะก็ต้องดูแลหลานนะครับ
ก็เลยรับปากว่าจะดูแลให้ดีขึ้น
แล้วก็ร้องไห้เลยค่ะ โอ้นี่ร้องไห้เลย
ขอร้องว่าไม่ให้พรากหลานไปจากเขาได้ไหม
แม่เอาของหนูไปนะ
เราสัญญาสิว่าครั้งหน้าเราจะไม่ทุบตีลูกเราแล้ว

ไม่ใช่ยังไงเขาเข้ามาช่วยเหลือเรามาช่วยเหลือเรามีอะไรที่ขาดเหลือ

ได้เขาจะเอามาไม่ได้หรอก
แหมเด็กคนคนหนึ่งใครจะไปเอาไปง่ายๆ
ต่อไปก็อยากให้มันเกิดสีก็ดูไว้แล้วกันเออ

วันนี้เนี่ยที่เราลงพื้นที่ไป
ทางสสเขตบางกะปิคุณธิติพัฒน์

บอกว่าเท่าที่ได้ดูเอาเรื่องของเด็กก่อนนะฮะ
น้องเมย์ดูสภาพจิตใจดีขึ้นไม่มีอาการหวาดกลัวหรือว่าตื่นคนนะครับ
ก็สอบถามก็คุยรู้เรื่องดีตามภาษาเด็ก
แต่บาดแผลที่คอเนี่ยยังเห็นอยู่ตามร่างกายยังเห็นอยู่นะครับ
บริเวณใบหน้าเนี่ยแผลก็เริ่มจางแล้วเริ่มหายออกไปบ้างแล้ว
แต่ทีนี้ทางสสธิติพัฒน์เนี่ยท่านบอกว่า
คือเด็กเนี่ยตอนนี้ถ้าดูจากสภาพความเป็นอยู่ต่างแล้ว
ควรจะได้รับการดูแลที่ดีกว่านี้
ไม่เช่นนั้นอนาคตโตขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะมีปัญหา

คือทางสอสอบอกว่ามั่นใจว่า
ไม่มั่นใจว่ายายของน้องเมย์จะดูแลหลานได้ดีหรือไม่
แต่ยังไงก็จะให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง
หากมีคนไปแจ้งข้อมูลมาอีกเนี่ย

ส่งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ดูแลแทน

อยากจะพอเวลาคุณแม่หลับเนี่ยพอน้องตื่นมาก่อนเนี่ยก็จะออกจากบ้าน
ก็ไม่แน่ใจว่าสาเหตุมาจากอะไร
ก็ได้ประสานไปยังสำนักงานเขตวังทองหลางนะคะ
ฝ่ายพัฒนาชุมชนให้ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามา ดูแลเบื้องต้น
แล้วก็ได้ประสานไปยังศูนย์คุ้มครองเด็ก
เพื่อที่จะให้ส่งเจ้าหน้าที่แล้วก็นักจิตวิทยา
มาคุยกับน้องแล้วก็คุณแม่
ว่าคุณแม่เนี่ยยังมีศักยภาพ
ในการที่จะดูแลน้องได้ต่อไปหรือไม่
คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงสายค่ะ
เจ้าหน้าที่สำนักงานประหลัดกระทรวงการพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์ศูนย์ช่วยเหลือสังคม
วันที่สนวังทองหลางว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเนี่ย
ถ้ามีการทำร้ายร่างกายเด็กอีกเนี่ย

เจ้าหน้าที่จะรับไปดูแลเองนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ้าหน้าที่จะนำตัวน้องไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจ
แล้วก็หลังจากนี้จะนัดกระทรวงสาธารณสุขลงพื้นที่
ไปเยี่ยมบ้านเด็กตรวจสุขภาพเด็ก
ส่วนนางอึ่งยายของเด็กอะค่ะต้องไปบำบัดค่ะ
เพราะนี่คืออาการติดสุรา
ดีแล้วล่ะฮะใช่ไหม

ก็อย่าลืมอีกเรื่องนะฮะฝากพี่เจ้าหน้าที่ด้วย
เห็นเพื่อนบ้านเขาบอกว่า
เด็กยังไม่มีพวกสำเนาไม่มีทะเบียนราชอะไรพวกนี้เลย

ขวบแล้วใช่ไหม เดี๋ยวไม่ได้เรียนกันจะยุ่งเลยนะครับ ใช่ค่ะ